หลายประเทศก็เป็นกังวลว่ากระแสของผู้พยพจะมาพร้อมกับผู้ก่อการร้ายที่แฝงตัวเข้ามาด้วยนะครับ
ตุรกีเป็นประเทศหนึ่งที่เพิ่งถูกโจมตีแล้วก็มีพรมแดนติดกับซีเรีย
ล่าสุดทางการตุรกีก็มีแนวคิดที่จะสร้างกำแพงบริเวณรอยต่อชายแดนด้านที่ติดกับซีเรีย
เพื่อป้องกันนักรบเดินทางเข้าไปร่วมรบกับกลุ่มไอซิส
กำแพงคอนกรีตจะสร้างทางตอนใต้ของประเทศนะครับเพื่อปิดทางผ่านของนักรบหลายพันคน
ซึ่งหลั่งไหลเดินทางเข้าไปร่วมรบกับกลุ่มไอซิสในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
แต่ทางการตุรกีปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าจงใจปล่อยให้กลุ่มติดอาวุธผ่านเข้าไปในซีเรีย
และยืนยันว่าดำเนินการอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วเพื่อหยุดยั้งมาโดยตลอด
แต่ว่าช่องโวบริเวณชายแดนตุรกีระยะทาง เก้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร
ถือเป็นพื้นที่สำคัญที่สุดในช่วงที่กลุ่มไอซิสเร่งสัญหานักรบต่างชาติ
เพื่อตั้งรัฐอิสลามเมื่อสองปีก่อน
จนถึงช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มไอซิสมีนักรบอยู่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน
โดยราวครึ่งหนึ่งเป็นนักรบต่างชาติที่ใช้ตุรกีเป็นทางผ่าน
แต่ชายแดนตุรกีที่ค่อนข้างเปิดก็ส่งผลดีต่อผู้ลิภัยความรุนแรง
ราว สองล้านเจ็ดแสนคนที่ใช้เป็นเส้นทางหลบหนี
และเป็นเส้นทางส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในพื้นที่ของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรีย
ทางนี้ตุรกีเริ่มควบคุมแนวชายแดนอย่างเคร่งครัดเมื่อปีก่อน
โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลเข้าไปดูแลการก่อสร้างกำแพง
ที่จะครอบคลุมพื้นที่รอยต่อชายแดนถึงกว่า หนึ่ง ใน สาม
จากนี้เมื่อเสร็จสิ้นก็จะมีการสร้างหอสังเกตการณ์
พร้อมติดตั้งกล้องอินฟาเรทเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าประเทศ